มันอยู่ในบ่อซีเมนที่เลี้ยงเอาไว้ จริงๆเลยเนี่ย คืนวันเพ็ญเดือนงายจ้าพวกเราพากัน
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
แม่มิบังอาจจะไปสู้พระทุดงท่านได้นะคะ

ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปแล้วกันค่ะ

เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือพายุ
ฤดูร้อนที่จะมาช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ
ตรวจสอบกันทุกวันจากแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยา
วันนี้ค่ะยังคงเห็นว่ามีเมฆปกคลุมบางส่วน
ของพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะคะ
คือทั้งแถบภาคเหนือภาคกลางรวมถึงภาคอีสานด้วย
ทำให้ช่วงเที่ยงไปถึงบ่ายมีฝนประปรายเป็นแห่ง
ยังไม่ใช่ฝนตกหนักมากแต่บางพื้นที่ก็จะครึ้ม
ฟ้าหลวนเข้ามานั่นเองนะคะ
ส่วนปัจจัยหลักก็คือความร้อนค่ะ
ความกดอากาศต่ำหรือมวลความร้อนนี่แหละ

จะรู้สึกได้เลยนะคะว่าอากาศจะร้อนอบอ้าว
รู้สึกเหนอะหนักตัวไม่สบายตัว
แม้จะมีลมเข้ามาปะทะเนี่ยก็ทำให้รู้สึกไม่สบายตัวเท่าไหร่นะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนแล้วนั้นนะคะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
อากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฟ้าหลัว
มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ความร้อนสะสมมากหน่อย
ทำให้เกิดความร้อนสูงสุดทะลุถึงสี่สิบเอ็ดองศา

ส่วนฝนเราไปดูวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยเพื่อการเตรียมพร้อมกันค่ะ
ฝนจะเริ่มมาแถบภาคอีสานตอนล่าง
ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีช่วงเช้าเลยนะคะ
ไล่ขึ้นไปเรื่อยทางภาคเหนือ
เป็นทางจังหวัดอุดรธานีทางจังหวัดเลยขึ้นไปแบบนั้นนะคะ
แล้วอีกทางนึงค่ะก็คือจะเป็นลมอีกด้านหนึ่งพัดลงมา
ลงมาจากทางบึงการไล่ลงมาขวางกันค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าภาคอีสานทั้งภาคเนี่ยเจอเต็มวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมก่อนนะคะ
จะตกแห่งสลับกับตกเบาบางพื้นที่
แต่โดยรวมแล้วเหมือนเรียกว่าพร้อมเพลียงกันเลยค่ะ
ส่วนวันที่ยี่สิบสองนะคะภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก
จะเป็นลักษณะเหมือนภาพที่เห็นนี้เลย
ชุ่มฉ่ำทั่วทั้งพื้นที่ภาคเหนือก็เจอด้วยเหมือนกัน

อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นจากโมเดลนี้นะคะ

จากนั้นยี่สิบสามมีนาคมฝนก็ลงใต้ไปค่ะ
เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วางแผนการเดินทาง

สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรหรือชาวบ้านยิ้มได้
ก็คือเรื่องของการหาสัตว์ตามป่าตามพื้นที่นี่แหละค่ะ
ตอนกลางคืนชาวบ้านนะคะบอกว่าได้ยินเสียงจักรจันทร์ร้องระงมไปทั่ว

ชาวบ้านที่บึงการก็เลยพากันเดินตามแสงไฟ
ไปจับแมงจีนูนและจับจักรจันทร์ตามต้นไม้ในป่าชุมชนนะคะ
ว่ากันว่านี่เป็นอาหารพื้นบ้านชั้นยอด
หน้าร้อนหนึ่งครั้งหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ
งานนี้จะกินแซ่บกินอร่อยขายดิบขายดีมีกำไรแน่นอนค่ะ
เพราะว่าแมงจีนูนเนี่ยขายได้กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
ส่วนจักรจันทร์ขายกิโลกรัมละสามร้อยหกสิบบาทกันเลยทีเดียว
เอาไปคั่วเอาไปตำทำน้ำพริกทำแกงอะไร

เป็นอาหารพื้นบ้านที่ยอดนิยมเลยค่ะ
ไปดูผลกระทบภัยแรงที่มุกดาหารกันบ้างนะคะ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่าตั้งแต่เริ่มเข้าหน้าแรงเนี่ย
น้ำในลำห้วยกลายเป็นสีเขียว

แล้วยังมีสาหร่ายสีเขียวด้วย

ก็ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้
ตักไปเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรก็ทำไม่ได้แล้วค่ะ

แล้วก็ยังพบหอยทรายในลำห้วยนี่นะคะ

จึงอยากจะวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยตรวจสอบหรือว่าหาทางแก้ไขให้ด้วย

ช่วงนี้นะคะสภาพอากาศก็จะแปรปรวนนะคะ
เพราะว่าหน้าร้อนนะคะมีความร้อนสะสม
เดี๋ยวจะมีลมพัดมาอากาศหนาวกดมาเลย

ส่วนใครอยากจะหาอาชีพทำเสริมในช่วงหน้าร้อน
เลี้ยงปูนานี่รายได้ดีนะคุณผู้ชม

เลี้ยงปูนาหกเดือนมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านก็มีเหมือนกัน
ดิฉันก็เลยอยากจะเป็นคนหนึ่งขอไปเลี้ยงปูก่อนนะคะ

มาหรือยังปูเนี่ยมาหรือยัง